มาดูต่อกันที่เรื่องร้อนกันบ้างดีกว่านะคะ

โอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสมาก
สำหรับคำตอบของไอซ์ปรีชยานั่นเองนะคะ

ก็เลยกลายเป็นว่าพอตอบแบบนี้
หลายคนก็ยิ่งจับจ้องหน้าเธอเข้าไปอีกนะคะ

หลังจากนั้นอย่างที่บอกไปว่ามีคอมเมนต์ว่าเธอเนี่ย
ศัลยกรรมมาแต่ไม่ยอมรับ

ล่าสุดเจ้าตัวออกงานใหญ่อีกครั้ง
ซูมกันให้เห็นชัดเครื่องหน้าของเธอเลยนะคะ
จริงก็ยอมรับว่าหน้ามันก็เปลี่ยนบ้าง

ส่วนตัวเนี่ยเธอแอบเศร้านะที่โดนบูลลี่

คือจริงไอ้ไม่ได้เสียใจเรื่องที่คนมาว่า
เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เขาไม่ได้คิดแบบนั้น
ไอซ์ก็ไม่ได้บอกว่าหน้าตาไอไม่เปลี่ยน

เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วน่าจะให้คำตอบตัวเองได้ว่าน้องหน้าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
แต่จริงแล้วสมัยนี้นะในการทำศัลยกรรมหรือว่าการอัพความสวยเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
เพราะว่าทุกคนจะอยากสวยเราเองก็อยากสวย
ถูกต้องนะคะมันติดอยู่อย่างเดียวค่ะไม่มีเงิน
อยากสวยแต่ไม่มีเงินก็ไม่สามารถที่จะทำได้
ใช่เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ต่อไปแล้วกันนะติดตามผลงานน้องมีเรื่อยเลยนะคะ